มหาภัยวันประชันกับพระมหาสมปองชิงบันลังต่างทอง
คนดูกี่แสนนะ สองแสนกว่า สองแสนกว่าตอน ไลฟ์ฮะไป โอ้ยสองแสนกว่า ค่ะ
ไปมาพระผู้ใหญ่ไม่ปลื้มเพราะอะไร
เพราะว่าอนาคตสองรูปที่ว่านี้เดี๋ยวท่านจะได้เติบโตเป็นพระชั้นผู้ใหญ่
แต่มาทำแบบนี้ก็เตรียมระวังแป๊กเอาไว้ได้เหมือนกัน
ใครพูดนะ เจ้าคุณพิพิธวัดสุทัศน์พระเทพปฏิภาณวาที
ท่านบอกอย่างนี้นะคือไม่ได้แบบกระโชคข้างนะ
ท่านพูดแบบดีเป็นภาพลักษณ์ของการแสดงธรรมนั่นแหละเข้าใจ
แต่ย่อมมีทั้งคนชอบและไม่ชอบ
ซึ่งพระมหาภัยวันและพระมหา สมปอง เอาพูด ตรงๆตอบพระอาจารย์แล้ว
ทั้งสองรูปนี้เป็นน้องรักของเรียกอย่างนี้เลยนะฮะ
ของท่านเจ้าคุณเนี่ยนะเป็นน้องรักของท่านเจ้าคุณพิพิษด้วย
แต่ด้วยความห่วงใหญ่เพราะทั้งสองรูป
บวชมาแล้วนานเป็นสิบกว่าปี
อยากจะให้รักษาความดีเอาไว้นะฮะ
เพราะว่าทั้งสองรูปเป็นคนที่คนดีมีความรู้ดี
มีโอกาสเติบโตที่จะเป็นพระผู้ใหญ่ในอนาคตได้
ดังนั้นเจ้าคุณพิพิษท่านเลยบอกว่า
พระผู้ใหญ่หลายรูปเนี่ยก็มาบอกด้วยนะ
ว่าไม่ค่อยปลื้มกับการกระทำของพระทั้งสองรูปที่ว่านี้
ถ้าพอไม่ปลื้มแล้วโอกาสเติบโตในอนาคต
อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันนี่ท่านแรกนะฮะ
ส่วนสำนักพุทธท่านรองผู้อำนวยการ
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติท่านสิบวรแก้วงาม
สงบมากสงบนิ่งไม่ไหวตริงไม่ไหวติง
คือให้ไปจบที่เจ้าคณะผู้ปกครองก็แล้วกัน
ก็ท่านอยู่สำนักพุทธไม่ต้องบอกแล้วกัน

ให้ไปจบที่เจ้าคณะผู้ปกครองและสังคม
ในการคุยในการดูว่าทั้งสองรูปนี้
ที่มีการไลฟ์กันเนี่ย จะวิพากษ์วิจารณ์ยังไงสับ พาสับ
สำนักพุทธศาสนาแห่งชาติ
ไม่มีปฏิกิริยาใดกับเรื่องนี้
แต่อีกท่านหนึ่งเนี่ยถ้าหากชูนิ้วได้เนี่ย
แล้วมันดูแล้วไม่น่าเกลียดอาจจะชูให้แล้ว
พระพยอมกรยาโนหรือพระราชธรรมนิเทศ
เจ้าอาวาสวัดสวนแก้วบอกมันชอบใจ
ชอบใจเพราะ อะไรนี่คือปรากฏการณ์ ใหม่ฮะ จะมีคนถามหลวงพ่อ พุทธท
มีการเทศแทรกสอนธรรมะ
วลีเด็ดเด็ดสับใหม่สับวัยรุ่น
เพียบเลยตอนพระคุณพระอาจารย์พยอมตอนวัยรุ่นเนี่ย

คือท่านก็มีชื่อเสียงโด่งดังมาจากลีลาการเทศนาธรรมของท่านพระพยอมนะ

แต่ตอนนั้นก็ถือว่าก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ท่านเหมือนกัน
ก็เหมือนตอนนี้เลย ลักษณะเดียวกันเลย อ่าใช่
เพราะฉะนั้นทั้งสองรูปเนี่ยพระอาจารย์พยอมฝากบอกไป
ชอบชื่นใจชื่นชมที่มีพระแบบนี้
ในการเทศให้คนหันมาฟังธรรมะได้
แต่ก็ต้องเข้าใจคล้ายกับพระอาจารย์พยอม

มีคนชอบและมีคนไม่ชอบเช่นเดียวกัน
ดังนั้นอาจจะต้องมีการปรับใช้ในอนาคต
เพื่อให้คนชอบมากกว่าคนไม่ชอบฟังพระอาจารย์พยอม

พออายุขึ้นหกสิบเจ็ดสิบ ท่านก็จะทิ้งสไตล์นี้ไปเอง ที่จริงพระมหาไพวันน่ะสไตล์เดิมเนี่ย นักคิดนักเขียนนักวิชาการ จะไม่ค่อยออกอาการหัวเราะ อย่างที่เขาใช้คำว่าอะไรนะหัวเราะล้วนเหมือนเด็กอ่อนนอนแบบเบาะ อะไรเนี่ยจะหายไปคอยดูอีกระยะไม่นาน ช่วงนี้
เป็นวัยหนุ่มวัยรุ่น ยัง อาจจะมีเป็นไปบ้างเพราะอาตมาเคยเป็นอย่างนี้มาแล้วเอาละน้องท่านทั้งสอง
เมื่อสังคมส่วนใหญ่หรือพระผู้ใหญ่

ท่านท่านก็ลองปรับระดับ

คนเรานะ แต่ท่านก็ เป็นพระนักปราชญ์อยู่แล้ว
ท่านคงฉลาดที่จะปรับปรุงให้คำชม
มากกว่าคำตำหนิติเตียน
หรือหลีกเลี่ยงโลกวัชชะได้มากกว่าพระทั่วไป
คำแนะนำของ
พระคุณเจ้าพระพยอมดีมากนะคือถ้าไม่ได้ห้าม ใช่
แต่บอกว่าทำยังไงให้คนเขายอมรับ ของหลวงพ่อ นะครับ ตอนนั้นอาตมา ยังอยู่สามโมก
คือก็ชื่นชมแต่ลดดีกรีความขบขันลงหน่อย
เน้นเนื้อหาสาระทางธรรมให้มากขึ้นนะคะ ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมกรณีที่เจ้าคุณพิพิษเนี่ยนะคะ
ท่านพูดถึงว่าการกระทำของพระมหาทั้งสองรูป
กระทำแบบนี้อนาคตจะไม่รุ่ง
ล่าสุดค่ะพระมหาภัยวันนะคะมีการโพสต์เฟซบุ๊ก

ท่านบอกว่าไม่เคยเป็นคนที่ฝ่ายฝันถึงอนาคต
เพราะชีวิตทั้งหมดยกให้กับปัจจุบัน
ไร้อนาคตก็ได้ถ้าปัจจุบันยังมีความสุข
และพึงพอใจกับชีวิตของตัวเองอยู่

ค่ะคือให้อยู่กับปัจจุบัน
ถ้าปัจจุบันดีอนาคตก็จะดีนะคะ
ทีนี้พระมหาสมปองบอกว่าก็การที่ท่านเจ้าคุณพิพิษเนี่ยออกมา
คือลักษณะแสดงความเป็นห่วงแบบนี้ก็ดีใจยืนยันเหมือนเดิม
ว่าอัตมาไม่ดื้อพร้อมปฏิบัติตาม
แต่สำคัญที่สุดคือคนฟังต้องมีความสุข
คนฟังต้องมีความสุขอันนี้พระมหาสมปองบอกกันนะคะอืม
ทีนี้ต่อมาสักประมาณสองทุ่มครึ่ง
พระมหาภัยวันมีการไลฟ์สดเลยนะคะแจงดราม่าที่เกิดขึ้น
ชี้แจงประเด็นต่างนะคะบอกว่าขอบคุณทั้งสองท่าน
ก็คือเจ้าคุณพิพิษแล้วก็พระพยอมโดยเฉพาะพระพยอมที่ออกมาเตือน
ท่านเป็นพระปฏิบัติดีด้วยไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียว
นี่คือพระผู้ใหญ่ที่วิจารณ์พระรุ่นน้องปกติ
ก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองอะไร และนอกจากนี้พระมหาไพรวันค่ะ
ยังกล่าวชื่นชมโคศกพศสำนักพุทธด้วย
บอกว่าที่ท่านออกมาพูดเนี่ย ก็อย่า ไป ทัวร์ลง ท่านนะ ไม่รู้ ว่าจะเรียก call out ดีป่ะ ที่
พร้อมกับ แนะนำ พศ ถ้ามี โครงการอะไร ต่างๆเนี่ย พูด บางรูปก็ติติงบ้างให้ ระวังบ้างอย่าง อาจารย์เจ้าคุณพระ เมธี
มาโปรโมท ในไลฟ์ของผมได้นะของ อาตมาได้นะ ธรร มาจารย์แล้วก็เจ้าคุณอาจารย์ประสานก็นับ
ให้ขายของ แทนได้คน ดูคน ติดตามล้านกว่า นะคะจาก เจ้า คณะจังหวัด อุดร ธรรมธรรมนิเทศอาจารย์พยอมเนี่ยเปคนดูเยอะแล้วไงตอนนี้
เมื่อก่อนไม่เท่าไหร่เองเมื่อก่อนเนี่ยพระมหาภัยวันบอกว่าตอนที่ใช้หลักการเทศธรรมะแบบเดิม
คนดูเท่าไหร่รู้ไหมพี่ไม่ถึงยี่สิบ

ใช่ค่ะคือตอนนี้พอมาเทศแบบนี้แบบสมัยใหม่ให้เข้ากับยุคเนี่ย

ไม่ถึงยี่สิบเรียนตามตรงเสียดายค่าเน็ตเลย
ใช่ค่ะนี่ไงคะถึงท่านถึงบอกไงฮะว่า
จริงเนี่ยเรื่องของธรรมะเนี่ยธรรมะเป็นสิ่งที่ดีมาก
คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบดีมากเลยนะคะ

ของดีถ้าเกิดว่าถูกเก็บไว้ในหีบบนหิ้ง
มันมีประโยชน์ไหมมันก็ไม่มี ประโยชน์ นะคะ สภาพอย่างนี้มาส่งใจเนาะ
นี่แหละถึงว่าจะต้องมีการ เทศธรรมะให้ แบบคือ เข้าใจง่ายเข้า ถึง ได้ง่าย อย่าเทศ ธรรมะเพื่อให้ ผีฟัง อย่างเดียวค่ะ นิสัย นี่ เราต้องนิสัยเออ เคยมีคนถามพระอาจารย์อันนี้ถามธรรมะคือ โยมบาง คนเนี่ยเขาจะ พระผู้ใหญ่ท่าน พระผู้ใหญ่ท่านฝากมาหลวงพี่จะว่ายังไงคืออันนี้พูดเป็นจริงแบบซีเรียสคือขอบคุณขออภัยอย่าไปทัวร์ลงอย่าไป
ทัวร์ลงสำนักงานพุทธครั้งนี้ขอขอครั้งหนึ่งฝากถึงอาจารย์ศิบวรนิดหนึ่งนะฮะเป็นรองเป็นรองผู้อำนวยการพุทธนะฮะไม่ใช่สสในสภานะฮะ ทีหลังทีหลังจะให้สัมภาษณ์สื่อโทรมาเดี๋ยวเขียนสคริปต์ให้ เดี๋ยวเขียนสคริปต์ให้
อย่าเคลมความเป็นพุทธศาสนา ไว้คนเดียวอะขอร้องเถอะ
วันนี้ก็พูดกับพระอาจารย์สมปองว่าได้ถ้าคุณเคลมว่าอันนี้คือไม่เหมาะสมตัด
อันนี้คือไม่ได้ตัดตัดตัดตัดออกหมด
และถามว่าคุณเก็บธรรมะของคุณไว้ให้ใคร
ของดีคุณมีของดีแต่ของดีของคุณมันถูกพับอยู่ในหีบอะ

บางทีล็อกจนลืมกุญแจหายเปิดอีกทีอ้าวปลวกกินหมดแล้ว
ธรรมะทุกวันนี้เป็นธรรมะที่มีไว้แค่เทศให้ผีฟัง
นะบทอภิธรรมลึกซึ้งมากเอาไว้สวดตอนไหนงานศพ
นี่ไง เข้าใจ ค่ะคือคือคือ เข้าใจเลย เงียบกริบ
เอาจริงท่านพูดก็มีส่วนถูกนะฮะคือของดีเนี่ย
แต่ถ้าเกิดว่าของดีเนี่ยมันยากที่จะเข้าใจเนี่ย
คนฟังเนี่ยโอ้โหต้องตีความต้องแปลเนี่ย
บางทีมันก็ง่วงนอน ไม่ฟังนะคะแต่เนี่ยพูดแล้วมันคือเข้าใจได้ง่าย ไม่มีใครฟัง
เข้าถึงเนี่ยมันก็แบบเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะคะ
ทีนี้การไลฟ์สดในการชี้แจงเนี่ยรู้ไหมคะว่า
ยอดชมนะตอนนั้นคือสดเนี่ย
แสนแปดนะคะ ยอดดูแสนแปดและหลังจากที่ปิดการไลฟ์ไปแล้ว
ล้านสองค่ะแล้วมีการคอมเมนต์ สองแสนสอง
ยอดแชร์กว่า ห้าหมื่น แชร์ค่ะ
โอ้โหเยอะมากเลยนะคะคนไปดูอะ
ทีนี้คุณผู้ชมยังไม่หมดลาเต้อาร์ต

อันนี้คุณบาปแล้วเนี่ยวันนี้ผมว่าคุณรับคนเดียวเลยนะ
แชร์ให้พี่ด้วย โอ้แบ่งแบ่งกันบาปไป
นี่พระมหาภัยวันลาเต้อาร์ตเหรอฮะ
ลาเต้อาร์ต คือต้องดังจริงนะเขาถึงจะทำอันนี้ออกมาอะไรฮะ
แชร์สภาพบุญบาปใครจะกินลง
แล้วคุณเจ้าเอามาใช้ด้วย เอามาใช้ด้วยให้แบบเข้าถึงได้ง่ายขึ้นไงคะ
อะไรอย่างเงี้ยบุญบาปใครจะกินลง ถวายท่านนั่นแหละนี่นี่นี่มาเม้นด้วย แล้วอันนี้คือถวายใคร
พระมหาภัยวันเท่ากับโน้ตเชิญยิ้มคือแกล้งตัวเอง แกล้ง แกล้งตัวเองเราไม่บาปแล้ว ทำเองเหรอ เฮ้ยเราไม่บาปแล้วเราไม่บาป
นะคะก็ฮากันไปนะทีนี้ พี่พศอานนท์ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังนี่นะคะคุณผู้ชม
มีการโพสต์วีดีโอคอลกับพระมหาภัยวันนะผ่านทางอินสตราแกรมระบุบอกว่า
กราบขอบคุณหลวงพี่ทั้งสองท่าน
ที่มาช่วยคลายทุกข์คลายเครียดให้กับญาติโยม
หอแต๋วแตกแหกโควิดหลวงพี่ต้องมาแล้วล่ะ

หอแต๋วแตกแหกโควิดหลวงพี่ต้องมาแล้วล่ะ
พอประโยคนี้จบปุ๊บพระพยอมมาปั๊บเลยค่ะ
ออกมาท้วงติงบอกเอ้ยเออโยมโยมพจน์อานนท์อืม
อย่ามาชวนเลยเพราะมันอาจจะเกิดหายนะ
ทำกิจการแย่ทำมาหากินไม่ขึ้น
จ้างตัวละครที่แบบแทนพระสงฆ์ดีกว่าไหม
ก็คือไม่นิมนต์ท่านทั้งสองรูปที่เป็นตัวจริงเนี่ย
ไปแสดงไปเล่นหนังอะ เอาหลวงพี่แจ๊ดมา
อย่างนั้นดีกว่า ประมาณนั้นทีนี้พี่พศอานนท์มาเลยค่ะ
ตอบกลับพระพยอม เอาเหรอ
พี่พศบอกว่ากระผมรู้อะไรควรไม่ควร
น่ะอย่าเรียกว่าฟาดเลยเรียกว่าตอบก็แล้วกัน ค่ะ

แล้วบอกว่ามันเป็นการแซวขำนะคะ
ที่บอกว่าหลวงพี่ต้องมาแล้วแหละหอแต๋วแตกแหกโควิดเนี่ย
คือแซวขำไม่ได้มีการตกลงไม่ได้มีการเชื้อเชิญแบบจริงจังนะคะ
คือท่านบอกว่าหมายถึงพี่พศบอกว่า
ผมรู้ผมทำหนังเกี่ยวกับพระมาหลายเรื่องแล้ว
รู้ว่าอะไรควรไม่ควรมีอะไรบ้างล่ะ
ดังนั้นพระรุ่นพี่ใช่
ดังนั้นพระรุ่นพี่ พระรุ่นพี่อย่าเครียดหรืออย่าซีเรียสเลยครับ ที่ทำเอ่อหลวงพี่แจ๊ส หนังพี่นะหลวง
หนังไม่เคยโดนเซ็นเซอร์เลย เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสอะไรมาก เราศาสนาก็เราก็นับถืออยู่แล้ว พระก็คือพระ แต่บางทีเราก็พูดเล่นกับท่านท่านท่านได้ เพราะว่าบางทีเราไปเข้าวัดเนี่ยเราก็พูดเล่นกับท่านไม่ได้ว่าจะเอามาเล่น
ให้ตั้นมาเล่นเป็นกระเทยมันก็ไม่ได้ไม่ใช่

แค่เราพูดว่าท่านท่านท่านต้องมาแล้วล่ะ
เพราะว่าแฟนคลับเราอะบอกว่าท่านอะพูดถึงหอแต๋วแตก

ถามว่าโกรธไหมไม่ได้โกรธเราก็งงอ้าว
แล้วมันเป็นอะไรทำไมสังคมสมัยนี้คนมันชอบ
ชอบแบบเหมือนเหมือนที่เขาพูดกันในในในนั้นคือ
หมดยุคแล้วไม่ใช่ยุคของท่านแล้วอย่าออกมาพูดมันไม่ใช่เรื่อง

ทีนี้กรณีที่พระมหาภัยวันก่อนหน้านี้
หลังจากที่จบมีการไลฟ์ไปที่บอกคนดูสองแสนกว่า
แล้วพระมหาภัยวันเนี่ยท่านก็บอกว่า
ช่วยแชร์ไปให้ถึงเพจวีนอยากแบตเทิลกับคนนี้ค่ะ

ล่าสุดค่ะเราโทรไปสอบถามนะคะว่า
พร้อมไหมจะแบตเทิลเนี่ย แม่หญิงลีบอกว่า

ในข้อความนะคะที่เป็นข้อความเชิญชวนของพระมหาภัยวันบอกว่า
กราบไหว้สาตนบุญหมายถึงพระของเมืองทิพย์นะเจ้าคะ
ในการนี้เมืองทิพย์กำลังเตรียมงานเข้าเฝ้าตนบุญณอารามหลวงทางท่าไทย
ทหารไพร่พลของเมืองทิพย์กำลังตัดดอกบัวทั้งสวนดอก เพื่อที่จะถวายบัว เพื่อที่จะถวายบัวให้แก่ท่านเจ้าค่ะ ถึงคราแล้วที่เมืองทิพย์จะได้ร่มเย็นเป็นสุขด้วยแสงรัศมีแห่งธรรมะ อือฮึ
แล้วก็ลงคลิปสั้นกราบสวัสดีค่ะ

เมื่อสักครู่นี้ภาพตัดต่อล้านเปอร์เซ็นต์ถูกไหม ค่ะ
ที่มีนั่งซ้อนท้ายแม่หญิงลีอะ อันเนี้ย ตัดต่อถูก ไหม ก็คงไม่ได้อยู่อะ ยังไม่เค้ ยเจอกัน อืม อะรอ ดูรอดู ครับ ใช่ครับ ฮะ นี่นี่ ตัด ต่อไม่ได ค่ะนี่เขา ตัดบองหลาไปแล้วไม่ได้นะคะถือว่าเป็นผู้หญิงแล้ว ค่ะ อืม ครับ วันไหนที่มา battle กันจริงๆก็เพจอื่นก็ไว้ไลฟ์อันอื่นนะ อย่าอย่าเสี่ยงเลย